จับตาดูความสัมพันธ์ของอดีตคนเคยรักคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับธิสาวริธิสาแล้วก็หนุ่มกันนพัฒน์นะคะ
คือก่อนหน้านี้เขาออกมายอมรับแหละว่าห่างกันแล้วเลิกรากันไปแล้วนะคะ
หลายคนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะงานบวชของหนุ่มกัณพัฒน์ที่ผ่านมาเนี่ย

ต้องการที่จะหลบหน้าหนุ่มกันหรือเปล่าเพราะว่าเขาพาตัวหวานใจ
ว่าที่หวานใจคนใหม่ไปเปิดตัวในงานนี้ด้วย
พาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
แม้ว่าจะตัดสินใจยุติสถานะคนรู้ใจไปพักใหญ่แล้ว
แต่นางเอกสาวที่สาวริธิสาและนักร้องหนุ่มกัณพัฒน์
ก็ยังคงถูกจับตามองอยู่เรื่อย
ล่าสุดก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้ง
เมื่อฝ่ายหญิงไม่ได้ไปร่วมงานอุปสมบทของฝ่ายชาย

โดยให้เหตุผลว่าติดธุระส่วนตัว
แต่ก็ได้มีการร่วมอนุโมทนาบุญไปก่อนหน้านี้แล้ว
พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจหลบหน้า

ที่ได้เดินทางไปร่วมงานบุญดังกล่าวด้วยเช่นกัน
ส่วนตัวแล้วรู้สึกยินดีที่ฝ่ายชาย
จะเริ่มต้นมีรักครั้งใหม่ค่ะ

แล้วก็ด้วยอะไรหลายอย่าง

ก็คือก่อนหน้านี้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญ
แล้วก็มีการพูดคุยกันก่อนแล้ว

ตกใจไหมเหรอคะก็
ก็งงมากกว่าว่าแบบเอาเหรอมีแล้วเหรอ

แต่ว่าถามว่ามีจี๊ดไหมไม่ค่ะ
เราไม่ได้ติดต่อกันสักพักใหญ่แล้วด้วยค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
แต่ว่าคือเราก็ยังห่วงเขาอยู่แหละ

ก็เรื่องเรื่องความรักของเขาเราก็ขอไม่ตอบแล้วกันเนาะ
ส่วนที่มีภาพของสาวธิสาและนักแสดงหนุ่มร่วมสังกัด
อย่างมิคทองระยะอยู่ร่วมทริปเที่ยวแดนกิมจิด้วยกันนั้น
เจ้าตัวบอกว่าเป็นแค่ความบังเอิญ
ซึ่งใครที่ลุ้นในความสัมพันธ์ของทั้งคู่

ยังไงก็เป็นแค่เพียงเพื่อนกันเท่านั้นค่ะ
อันนั้นก็บังเอิญ

เขาก็ไปเที่ยวของเขาเราก็ไปเที่ยวของเรา
ก็บังเอิญไงบังเอิญจริง

เป็นเพื่อนกันนะคะรู้จักกันมานานมากแล้ว
แล้วก็เหมือนเคยทำงานรู้จักกัน
แล้วก็ มันเป็นเพื่อนกันแล้วอะ
สำหรับหนูมันเราเป็นเพื่อนที่สนิทใจกันนะคะ
มิ้งไม่ได้มีท่าทีอะไรผิดปกติจากเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ได้